คุณผู้ชมขอมาว่าแม่วัดสว่างอารมณ์เนี่ย
เป็นสถานที่ที่มัน ฮอตมาก
ฮอตฮิตร้อนแรงในการขอเลขเด็ดขอโชคขอลาบกันมาก
เราจะไม่พาคุณผู้ชมไปที่วัดสว่างอารมณ์ก็ไม่ได้
เพราะฉะนั้นตามไปที่นี่กันเลยค่ะ
หลังจากที่ไปขอพรจากต้นตะเคียนกันมา
หลายต่อหลายต้นแล้วไปขอพรจากกุมารทองกันบ้าง
กุมารทองเหรอ นี่แหละวัดสว่างอารมณ์นี่แหละ
ไปทีเดียวครบจบในหนึ่งวันแน่นอน
ใช่แล้วค่ะไปกันเลยที่วัดสว่างอารมณ์
จังหวัดนครปฐมที่เก่าที่เดิมนะคะ
เพิ่มเติมก็คือคนนี่แหละค่ะคุณ
เยอะมากคึกคักมากเป็นพิเศษเลยนะคะหนาแน่นมาก
ตั้งแต่เช้าจะหลดเย็นเหล่าบรรดานักเสียงดวงเสียงโชค
เขาก็พากันมาขอโชคขอลาบกัน
และบริเวณที่คนหนาแน่นที่สุดของวัดตอนนี้
นี่คุณดูต้องยกให้ที่นี่เลย
บริเวณหน้ารูปปั้นกุมารทองจุกดำ
ที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มาก
ที่บอกว่ามากเนี่ยนะเพราะว่ากุมารทองจุกดำของวัดสว่างอารมณ์
เป็นกุมารทองพิมพ์สูงขนาดหนึ่งเมตร
และอายุประมาณสามสิบปี
รอบรูปปั้นนะคะคุณสังเกตนะคะ
ว่าแม่นไม่แม่นศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนดูจากของไหว้
มีนี่อาวุธปืนสงคราม ที่เป็นพลาสติกนะคุณเป็นของเล่นเนี่ยนะ
ชุดทหาร รถยนต์รถแข่งรถถังรถสิบล้อรถอะไรมาหมดเลย
น้องใบตองที่ชอบที่สุดคืออะไรรู้ไหม
มีแว่นตาแว่นตาแว่นกันแดดอะ
กันแดดก็คือเขาซื้อซื้อมาหลังจากที่ขอโชคขอลาบหรือว่าขอพรไปแล้วสมหวัง
สงสัยแถวนั้นจะร้อนนะ คุณนิวนาว ใช่ แต่ ว่า ร้อนแรงจริงๆบอกแล้วว่าที่นี่ร้อนมากนะคะที่ฮอตที่สุดๆแล้วขาดไม่ได้คืออะไรรู้ไหม ฮอตมัน ฮอต ครับ อะไรฮะ
น้ำแดง น้ำแดง โอ้ถูกต้อง แหมคุณนี่รู้ใจกุมารทองนะคะ โอ้ จะได้ไม่คอแห้งไง
ก็เขาบอกกันว่าก็นี่แหละเป็นความเชื่อถ้าถวายน้ำแดงให้กับกุมารแล้วก็จะมีโชคมีลาภหลั่งไหลกันมานั่นเอง
จากการสอบถามคนคนหนึ่งที่เขาพาครอบครัวมากราบไหว้กุมารทองจุกดำเนี่ยนะ เขาว่าไง
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าสามเดือนก่อนเคยเดินทางมาที่วัดสว่างอารมณ์แล้วก็ขอเลขเด็ดกับกุมารทองจุกดำแล้วนะ
โอ้โหเหลือเชื่อ ทำไม
กลับบ้านไปนะโอ้โห ถูกเลย ถูกรางวัล
ใช่สิคุณจะให้ถูกอะไรอะถูกรางวัลนี่แหละก็เลยพาครอบครัวเนี่ยกลับมาอีกครั้งนึง
เพราะว่าหวังจะได้โชคได้ลาบกลับไปในงวดนี้แล้วก็หลังจากนั้นก็มีบรรดานักเสี่ยงโชคหลายต่อหลายรายนะคะที่เคยได้โชคได้ลาบเนี่ย
เขาพากันมาแก้บนกันก็อย่างที่เห็นแหละว่ามีของแก้บนเยอะมากซึ่งบางคนเนี่ยพอได้เลขกันแล้วอุ้ยพากันไปรุมไปส่องกันตามนี่ที่ไหนรู้ไหม
ตรงไหน One Stop หน้าวัดนี่ไง แผงลอตเตอรี่ถูกต้องแล้วไปครั้งหนึ่งครบจบในที่เดียวอย่างที่ดิฉันบอกเลยนะคะ
แต่ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมนะที่เรานำมาเสนอเนี่ยเพราะว่ามันใกล้ช่วงที่จะลอตเตอรี่ออกสลากินแบ่งรัฐบาลออก
ก็เลยนำมาเล่าสู่กันฟังว่าแต่ละวัดแต่ละที่ที่ชาวบ้านเขามีความเชื่อเนี่ย
มันคนหนาแน่นขนาดไหนแล้วเขาจะไปที่ไหนกันบ้างนะคะ
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะไม่ได้มาบอกนะจ๊ะว่ากุมารทองเนี่ยให้เลขอะไรนะจ๊ะ
อย่างว่านะมันเป็นความเชื่อมันเป็นความเชื่อจริงใครเชื่อก็ว่ากันไปอย่าไปลบหลู่กัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมีสติแล้วก็ฟังแต่ละข่าวยังไงซัก
ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย